เวลาที่ไปซื้อของในห้างสรรพสินค้า

แล้วมันจะมีแท็กที่เป็นสัญญาการขโมย

คุณผู้ชมเคยเจอปัญหาบ้างไหมว่า
ฉันซื้อสินค้าชิ้นนี้ฉันจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้ว
แต่พอจะเดินออกจากร้านตี๊ดขึ้นมา

แล้วก็มีวิธีการจัดการกับเรื่องนี้ยังไง

ผู้หญิงคนนึงค่ะเธอก็จะเดินออกจากร้านนั่นแหละ

หรือว่าพนักงานเขาก็ไปขอตรวจแบบปกติ

แต่ปมตรงนี้แหละทำให้เธอไม่พอใจ
จนกลายเป็นเหตุการณ์แบบในคลิปค่ะ
ต้องปลากันขนาดนี้เลยเหรอคะ?
เกรี้ยวกราดจริงคือไม่ได้อะไรนะคะ

เกรงว่าจะต้องเสียเงินซ่อมของของตัวเอง
อืมก็เนี่ยค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เทข้าวของในกระเป๋าออกมาหมดเลย
ข้าวของคว่างปลาสิ่งของ

แล้วได้ยินเสียงที่พนักงานผู้ชายพูดไหม
ก็สัญญาณมันดังก็ต้องขอตรวจค้นหน่อย
ครับคือเขาก็พูดปกติอะค่ะ

ก็มองมาที่เธอเป็นสายตาเดียวเลยนะ
ซึ่งพนักงานที่ห้างเขาก็พยายามที่จะเข้ามาเจรจากับเธอ
คือตัวเธอก็ไม่พอใจที่ถูกค้นกระเป๋าอะค่ะ
เพราะว่าสัญญาการขโมยของห้างมันดังขึ้น
แล้วอย่างที่บอกตัวเธอก็ยืนยันว่าตัวเธอไม่ใช่ขโมย
แสดงความบริสุทธิ์ใจก็จริงแต่มันมีอารมณ์โกรธอยู่ไง
พอเทของมาแบบนี้แล้วเธอก็บอกว่าดูว่ามีอะไรที่เป็นของห้างบ้าง
ทีนี้ คนที่เขาไปโพสต์เนี่ยคุณผู้ชมเขาก็เล่าเรื่องราวให้ฟัง
ลูกค้ากับพนักงานเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่พิศนุโลกนะคะ
คนแถวนั้นบอกว่าพี่เขาเดินผ่านออกมาจากจุดสัญญาการขโมย
แล้วอยู่ดีสัญญาณดังก็เลยมีพนักงานขอค้นตัว
แต่เหมือนจะไม่ยอมกันจนสุดท้ายก็เป็นอย่างในคลิปนี้เลย
สุดท้ายค่ะคุณผู้ชมพอค้นดูจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรผิดปกตินะ
ตัวเธอไม่ได้ขโมยไม่ได้หยิบของอะไรมา
แต่สัญญามันดังพอคลิปนี้แชร์ไปในโลกออนไลน์คนแสดงความคิดเห็นเพียบเลยค่ะ
คุณผู้ชมเคยเจอไหมบอกมาหน่อยนะ คือบางคนเนี่ยก็บอกว่า
เอาจริงถ้าเกิดว่ายอมให้ตรวจค้นดีๆเรื่องมันก็จบแล้วก็จะจบลงด้วยดีไม่เป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ด้วย
แล้วบางคนเขาก็แชร์ประสบการณ์ของตัวเองที่เคยเจอค่ะบอกเคยเจอเหมือนกันนะ
จ่ายเงินกับพนักงานแล้วก็จริงแล้วพนักงานเขาลืมเอาไอ้ตัวที่ติดกันขโมยเนี่ยออก
พอเดินออกมานอกร้านสัญญาณมันก็ดัง บางคนบอกว่าเอาสินค้าเข้าเครื่องสแกนแล้วไม่ดัง ค่ะ
ปกติพนักงานบางที่เขาต้องใช้ปากกาขีดทิ้งบางทีพนักงานลืมทำเดินออกจากร้านสัญญาณก็ดัง
แต่โชคดีที่เก็บใบเสร็จเอาไว้ก็เลยรอดจากข้อหาขโมยของบางคนก็บอกว่าเอ้ยไอ้พนักงาน
กรณีที่พนักงานลืมเอาออกเนี่ยก็เคยเจอแต่บางคนบอกว่ามันไม่มีอะไรเลยในตัวฉัน
แต่สัญญาณก็ดัง อันนี้ดิฉันเคยเจอ มันอาจจะเป็นพวกแถบแม่เหล็ก แม่เหล็กอะไรต่างๆ ในของในกระเป๋าอะค่ะ
มันจะส่งให้เสียงเนี่ยมันดังได้ แต่ก็กรณีนี้บางคนเขาบอกว่าลูกค้าอายไง
พอพนักงานเข้ามาตรวจสอบแบบนี้ อันนี้ขึ้นอยู่กับวิธีการที่พนักงานจะเข้าไปสื่อสาร หรือไปเจรจากับลูกค้าด้วยนะ
ถ้าเกิดพูดดีมันก็ไม่น่าจะทำให้เกิดอารมณ์ขุนเคืองกัน
คือถ้าท่าทีน้ำเสียงหรือการเข้าชาร์จตัวเนี่ยดูแล้วเป็นการสื่อสารที่ขออนุญาตนะครับ
เข้าใจแหละว่ามันอาจจะเกิดผิดพลาดได้แต่พอดีเสียงมันดังผมต้องขอตรวจค้น
เรารู้อยู่แล้วแหละว่าเราไม่ได้ทำก็ใจร่มๆกันหน่อยไม่เป็นไรนะคะ